แล้วเดี๋ยวให้ดูภาพด้วยภาพของเด็กชายคนหนึ่งครับคุณ
โอ้โหแผลฟกช้ำเต็มใบหน้าเลย
และทีนี้แม่ก็เอาภาพเหล่านี้แล้วอาการของลูกชายไปสอบถาม

ครูบอกว่าเด็กเนี่ยเล่นกันเองแล้วทะเลาะกันเองทำร้ายกันเอง
ผู้เป็นแม่ถามครูบอกว่านี่เด็กเขากัดหน้าผากกันเหรอ
และตอนที่เด็กโดนทำร้ายครูรวมถึงพี่เลี้ยงไปไหน
มัวไปทำอะไรอยู่ทำไมไม่ดูแลเด็กอย่างใกล้ชิด
นี่ครับผู้เป็นแม่เนี่ยบอกโอ้โหร้อนอกร้อนใจทนไม่ได้จริงนะครับ
เพราะว่าเห็นลูกเจ็บปวดคุณแล้วดูใบหน้าของลูกสิ
ฟกช้ำรอยแผลเต็มหน้าเลยนะครับ
นี่คือน้องบอสเด็กชายอายุ๑ขวบเก้าเดือน
คุณเห็นไหมรอยฟกช้ำหลายจุด
และเหตุการณ์ที่คุณแม่เปิดเผยมาบอกว่าเกิดขึ้นเมื่อวานนี้ ยี่สิบแปด กันยายน
เวลาประมาณสัก สิบเอ็ดนาฬิกาถึงบ่ายสองโมง
แล้วก็ไปถามครูพี่เลี้ยงแล้วครูพี่เลี้ยงชี้แจงว่าน้องเพิ่งตื่นนอน
และน้องอีกคนนึงได้กัดได้ทะเลาะแล้วก็ทำร้าย
นี่ฮะผู้ปกครองเอาเรื่องนี้มาโพสต์ผ่านโลกโซเชียล
แล้วก็เอาข้อมูลมาบอกมากล่าวแล้วก็เอาข้อความแชทระหว่างคุณครูกับทางเนอร์
ปล่อยให้ผู้ปกครองทราบหลังจากที่คุณยายเดินทางมารับตัวน้องบอสกลับบ้าน
กำลังให้ช่างมาซ่อมอยู่และจะส่งคลิปให้ดูภายหลัง
ซึ่งก่อนหน้านั้นกล้องก็ไม่เห็นเสียเลยเพิ่งจะมาเสียได้สองวันในช่วงที่จะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะ
โดยทีนี้ครับผู้ปกครองก็เล่าให้นักข่าวของเราฟัง
บอกว่าครูพี่เลี้ยงชี้แจงกับแม่ฉันชี้แจงกับคุณยายของเด็ก
บอกว่าน้องบอสเนี่ยเพิ่งจะตื่นนอนและโดนน้องอีกคนกัดและทำร้าย
แต่ช่วงนั้นครูไม่อยู่นะครับแล้วครูได้ชี้แจงว่าไปประชุม
และน้องก็ไม่ได้ร้องไห้ก็เลยไม่ได้เข้ามาดู
และมาเห็นอีกทีนะฮะก็คือน้องบอสมีแผลเต็มใบหน้าไปหมด
แล้วก็เต็มแขนและผู้ปกครองก็ได้ทราบเรื่องอีกที
ตอนสี่โมงเย็นครูพี่เลี้ยงได้แจ้งเหตุการณ์ทั้งหมด
ให้คุณยายได้รับทราบแต่ที่ผู้ปกครองสงสัยคืออะไรรู้ไหมฮะ
นี่เขาตั้งเป็นคำถามเป็นหนึ่ง สอง สามเลยนะ
คลิปวีดีโอพังและไม่สามารถดูได้พังสองวันก่อนเกิดเหตุ
ทางโรงเรียนแจ้งว่าช่างต้องมาซ่อม
ขณะเกิดเหตุคุณครูไปไหนคะแผลเยอะขนาดนี้
เด็กต้องใช้เวลาในการทำร้ายกันนานพอสมควรนะคะ
แล้วคุณครูและพี่เลี้ยงไปไหนคะอยากจะรู้ความจริงจริง
เด็กจะกัดหน้าผากกันเหรอคะเอาความจริงนะคะ
อันนี้คือแชทที่ครูที่ผู้ปกครองส่งไปหาครูที่เนอร์เซอรี่
บอกเอาจริงนะครับนึกไม่ออกจริงว่าลูกฉันโดนกัดหัวเหรอ
กัดกันตรงหน้าผากได้ยังไงมันต้องรุนแรงขนาดไหนถึงฟกช้ำขนาดนี้นะฮะ
และทีนี้ก็มีข้อความส่งตอบกลับมาจากทางเนอร์เซอรี่
ก็ถามว่าคุณแม่คุณแม่ติดใจเรื่องอะไรเหรอคะเรื่องใครทำหรือเปล่า
คุณแม่บอกติดใจทุกเรื่องเลยค่ะนะฮะเพราะว่าหลักฐานมันไม่มี
อยากหาตัวคนทำผิดให้ได้นะครับล่าสุดเนี่ยคุณตาได้พาน้องบอสไปตรวจร่างกาย
โรงพยาบาลเอกชนแห่งหนึ่งคุณหมอลงความเห็นเลยว่าน้องบอสถูกทำร้าย
บริเวณใบหน้าใบหูและปากโดยไม่ทราบลักษณะอาวุธที่ใช้
และทีนี้ครอบครัวได้เข้าแจ้งความกับตำรวจเพื่อนำตัวคนผิดมาลงโทษตามกฎหมายให้ได้
และครอบครัวฝากไว้เป็นอุทาหรณ์สำหรับผู้ปกครองอื่นนะครับ
ที่จะเลือกเนอร์เซอรี่สำหรับลูกครับขณะที่ทางฝั่งเนอร์เซอรี่เองนะคุณนะ
ทีมข่าวของเราก็ไปตามทางฝั่งนี้เหมือนกันว่าเขาว่ายังไง
เนอร์เซอรี่ออกหนังสือชี้แจงลงในกลุ่มไลน์ผู้ปกครองบอกว่า
ช้ำของน้องบอสเกิดจากการที่ถูกน้องอีกคนในห้องเนี่ยกัด
ก็ยังยืนยันว่าถูกเด็กรุ่นราวคราวเดียวกันกัด
กัดขณะที่น้องบอสนอนหลับพักผ่อน
ช่วงเวลาที่เกิดเหตุคือบ่ายโมงยี่สิบหกถึงบ่ายโมงสี่สิบนาที
เนอร์เซอรี่จะสอบสวนข้อเท็จจริงและชี้แจงให้ผู้ปกครองทราบในภายหลัง
เซอรี่รู้สึกเสียใจและขออภัยผู้ปกครองน้องบอส
ที่ไม่สามารถระงับเหตุได้ทันโดยจะขอรับผิดชอบค่าพยาบาลค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดเลย
นี่คือทางเนอร์เซอรี่เขามีการชี้แจงออกมา
แต่ทางผู้ปกครองหลายคนบอกโอ๊ยมันมีคำถามมากมาย
กับช่วงเวลาของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นว่าครูจะไม่อยู่ได้ยังไง
พี่เลี้ยงจะไม่มีเลยเหรอกล้องก็เสีย
ปล่อยเด็กเขาอยู่กันเองได้ยังไง
เรื่องนี้ต้องมีการตรวจสอบต่อนะครับ